เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
จังหวัดสกลนครเต็มไปด้วยวัดต่างมากมาย
รวมไปถึงพระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสานหลายท่านก็มาจำวัดอยู่ที่นี่
เรียกว่าเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่หล่อหลอมให้ชาวสกลนคร
ศรัทธา และร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานสุดยิ่งใหญ่
อย่างงานประเพณีแห่ปราสาทพึ่งขึ้นมาได้ครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดป่าสุธาวาสนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะงานแห่ปราสาทพึ่งก็จะเริ่มแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยแต่ละชุมชนก็จะต้องเอาประสาทพึ่ง
มาหลบแดดอยู่ในร่มแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อคงความสวยงามของปราสาทผึ้งให้ได้มากที่สุดนะครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับประธานชุมชนวัดเหนือศรีพลเมืองนะครับ
สวัสดีร้อยตรีวรรณกิจด้วยนะครับ

อยากให้เล่านิดนึงครับว่าปราสาทพึ่งทั้งสองหลังเนี่ย
โดยเฉพาะหลังนี้เนี่ยครับอย่างบริเวณฐานเนี่ยฮะจะมีการเล่าเรื่องพุทธประวัติใช่ไหม
อันนี้ก็คือเป็นลายพระพุทธประวัติพระพุทธเจ้าเปิดโลก

มีทั้งสวรรค์มีทั้งนรก มีพระภิกษุสงฆ์ มีปราสาทราชวังนี้ก็เป็นของสูงเป็นของสวรรค์
ก็คือตามตำนานว่าวันนี้จะมีการเปิดให้เราเห็นสวรรค์แต่พอมองเข้าไปในสวรรค์ก็จะเห็นเป็นปราสาทสวยงามแบบนี้เลย

แล้วอีกอย่างประสาทพึ่งนั้นเขาทำกันเพื่อให้บรรพบุรุษที่ล่วงรับไปแล้วเพื่อจะได้มีที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในพบหน้า
ถ้าเกิดในสวรรค์ก็ให้มีค่าธาตุบริวารจำนวนมาก

ปราสาทพึ่งด้านหลังผมตอนนี้นะครับเป็นของชุมชนวัดป่าสุทธาวาสนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นตัวเกียงของปีนี้เช่นเดียวกันครับ
และความสวยงามเป็นหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องจับตามองมากๆก็คือเรื่องราวของหลวงปู่มั่นนะครับที่มีการเล่าด้วยงานศิลปะที่สวยงามมากๆรอบปราสาทเลยทีเดียว
ถ้าใครอยากจะเห็นและสัมผัสปราสาทผึ้งใกล้ๆแบบนี้ ถ้าพลาดจากการตั้งแสดงเมื่อคืนนี้ที่สนามมิ่งเมือง ก็ต้องมาตระเวนดูตามจุดที่ใกล้เส้นทางของขบวนแห่ อย่างที่วัดป่าสุทธาวาสก็จะได้เห็นปราสาทผึ้งใกล้ๆแบบพิเศษกันแบบนี้แหละครับ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศคึกคักมากนะฮะทุกคนมารวมกันที่นี่แล้ว
เพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจครับประเพณีแห่ปราสาทพึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้แถวนี้ก็คือบริเวณหน้าศูนย์ราชการนั่นเองนะฮะ
วันนี้จะมีทั้งหมด สิบสาม ขบวนด้วยกันนะครับ เคลื่อนไปตามถนนนี้
ไปจนถึงวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับซึ่งจะเป็นการถวายปราสาทพึ่งนั่นเอง
เดี๋ยวเราตามไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของปีนี้กันครับ
โอ้วันนี้รวมสาวงามทั้งจังหวัดสกลนครมาอยู่ที่เดียวหมดเลยใช่ไหมครับ
ใกล้เวลาเริ่มขบวนแห่แล้ว เราไปคุยกับพ่องานของงานนี้กันสักหน่อย
ไฮไลท์ของงานในปีนี้จะเป็นยังไง

ปีนี้งานยิ่งใหญ่มากเหมือนทุกปีเลยใช่ไหมครับ
อยากให้เล่านิดนึงว่าปีนี้ความยิ่งใหญ่มีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับสกลนครนะครับ งานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของเรา
ปีนี้นะครับชาวสกลนครเราได้จัดขบวนแห่ปราสาทผึ้งจัดปราสาทขึ้นมาทั้งหมดเก้าหลัง
แต่ขบวนเรามี สิบสาม ขบวน เราได้รับโปรดเกล้าถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ให้ให้ชาวบ้านให้ชุมชนให้ชาวสกลนครทำปราสาทพึ่งถวาย

ในแง่ของความสำคัญต่อชาวสกลนครนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ปราสาทผึ้งความสำคัญเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญ
เพื่อ ภายภาคหน้าจะได้มีปราสาทราชมณเฑียรมีบริวารอะไรต่างๆ
แต่สิ่งสำคัญคือการทำปราสาทผึ้งเนี่ยให้ชาวสกลได้ร่วมกัน
หลอมเทียนพิมพ์แกะติดดอกเทียนติดอะไร
แล้วเรายึดถือเป็นประเพณีเป็นขนบธรรมเนียมโบราณมาตั้งตั้งนานแล้วนะครับ
ที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับประเพณีนี้รักษาประเพณีนี้ไว้ครับ
แล้วผมเชื่อว่าต้องเป็นความภูมิใจมากเพราะกว่าที่จะเสร็จนี่แต่ละหลัง

งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปจับจองที่นั่งที่ดีที่สุดในการชมวันนี้

ตรงจุดนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือหัวขบวนนั่นเองนะครับ
เห็นว่ามีการแต่งกายชุดพื้นเมืองของจังหวัดสกลนครด้วย
รวมถึงรอบด้านผมนะครับจะมีอัธจันทร์ที่ประชาชนชาวสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ

เรียกได้ว่าเป็นประเพณีเป็นมหากรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆของจังหวัดสกลนคร

เอาละครับตอนนี้นะครับเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับ
และเริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับขบวนแห่ ปราสาท ผึ้งประจำปีนี้ครับ ทศไทยมหานิ่ม มงคล สกรัต ใส
ในพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ
และถือเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนคร
กระทรวงวัฒนธรรมโดยได้เป็นโครงการดีเด่นในการส่งเสริม
และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ด้านหลังผมตอนนี้นะครับเป็นเพียงขบวนเปิดงานเท่านั้นนะ
ซึ่งแค่เริ่มงานก็ยังยิ่งใหญ่สวยงามขนาดนี้ครับ
อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะค่อยมีปราสาทผึ้งจากหลายๆชุมชนทยอยมาถึง
นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมความงามกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะฮะขบวนปราสาทพึ่งขบวนที่หนึ่งนะครับจากชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมนั่นเองนะ
เดินทางมาถึงผมแล้วครับเป็นชุมชนที่เป็นตัวเต็งประจำปีนี้ด้วย

ขบวนปราสาทผึ้งที่ร่วมประกวดเพื่อชิงถ้วยพระราชทานของขบวนที่หนึ่งครับ
กลุ่มชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ร่วมกับชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม

และวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ในแต่ละขบวนเนี่ยนอกเหนือจากความสวยงามของปราสาทผึ้งแล้วเนี่ย
เราจะเห็นการแต่งกายซึ่งเป็นวิถีชีวิตจริง ๆ ของแต่ละชุมชนนะครับ
ได้เห็นสิ่งที่เขาถือก็คือเป็นของดีประจำชุมชนของเขาจริง
นำมา สอดแทรก ไว้ในแต่ละขบวน ให้เราได้ รู้ได้ เห็นว่าแต่ละชุมชนมีความ เจ๋งยังไงนะฮะ หนองหานสันนิษฐานว่า เกิด จาก การยุบตัวของแผ่นเปลือกโลก
เรียกได้ว่าเป็นงานที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างของชาวสกลนครจริงๆครับ
ขบวนนี้ ครับนี่ นี่ มีเทพีนะฮะ สาวงาม สกลนคร ใต้ บาดาล ทันที คงเหลือไว้ เป็น ดอนๆซึ่งเราเรียกว่าเกาะหรือดอน ปลา เพียง กลางเป็นศูนย์รวมที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์สืบสานรักษาและต่อยอด ซึ่งสิ่งนี้คำพูดนี้เป็นหนึ่งในพระประสงค์
พอได้มายืนดูขบวนแห่ใกล้ๆแบบนี้แล้ว บอกได้คำเดียวว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ
กับงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครในปีนี้ คุ้มค่าการรอคอยจริงๆ
ตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครนั่นเองนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกขบวนจะต้องเดินทางมาเพื่อที่จะถวายประสาทพึ่งให้กับองค์พระธาตุนั่นเองครับ
ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบสารมาอย่างยาวนานครับ
สำหรับผลการตัดสินนะครับ ก็ปรากฏว่าปราสาทผึ้งแบบโบราณ รางวัลชนะเลิศตกเป็นของชุมชนวัดศรีสุมัง
ส่วนปราสาทผึ้งแบบประยุกต์ รางวัลชนะเลิศเป็นของชุมชนวัดกกส้มโฮง หรือวัดสุวรรณนินจินดาราม อดีตแชมป์เก่าที่อาจารย์ประสิทธิ์ได้พาเราไปชมกัน
ส่วนของชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมก็ไม่น้อยหน้าคว้ารางวัลที่สองไปครับ ต้องปรบมือให้กับทุกชุมชนจริงๆ
ได้มาเห็นตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมงานนะฮะ
ได้มาเห็นความตั้งใจของชาวบ้านเนี่ย

เพราะว่านอกเหนือจากความงามที่เราสัมผัสได้
ของวัฒนธรรมศิลปะที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนี่ย
เราได้เห็นวิถีชีวิตความตั้งใจความร่วมแรงร่วมใจ
ในการทำอะไรสักหนึ่งอย่างให้ออกมาสำเร็จของคนทั้งจังหวัดจริง
เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับ

ผลการประกวดปราสาทผึ้งแบบโบราณ
ชุมชนใดได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้

กดไลค์เพจกดแชร์คำถาม
แล้วตอบคำถามแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน รับไปเลยเสื้อยืด สอง ตัว พร้อมกระเป๋าผ้า หนึ่ง ใบจำนวน ห้า รางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพัน
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพัน
สอง

โอ้โหไทยแลนด์